ยังไม่หมดนะครับ พาไปดูกันอีกหนึ่งศิลปะการแสดงในพื้นที่จังหวัดน่านกันบ้าง ค่ะ
ฟ้อนแง้นเขาบอกว่าการฟ้อนประเภทนี้เนี่ย
คนจะฟ้อนได้ต้องหลังอ่อนพอสมควร เพราะว่ามันจะมีการฟ้อนแบบแอ่นเอว
บางทีศีรษะค้อมไปข้างหลังจนเกือบจะติดพื้นก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการแสดงประเภทนี้เป็นอย่างไร
สีสันความสวยงามมีมากน้อยขนาดไหน
ติดตามพร้อมกันครับกับบรรยากาศการรายงานสดนะครับ
โดยคุณวัฒนีศรีเคนรายงานสดจากข่วงเมืองน่านครับเชิญครับ
ตอนนี้นะคะที่บริเวณข่วงเมืองน่านค่ะก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็ชาวน่านเองนะคะมาจับจ่ายซื้อสินค้าพื้นเมืองค่ะ
แล้วก็มานั่งรับประทานอาหารแบบขันโตกนะคะพร้อมชมการแสดงพื้นบ้านค่ะ

การแสดงพื้นบ้านนี้นะคะก็นางรำทั้งห้าคนค่ะ
ก็เป็นการฟ้อนเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของจังหวัดน่านนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเพณีและก็ความสำคัญของจังหวัดน่าน
ผ่านท่าฟ้อนที่อ่อนช้อยงดงามเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งก็เป็นท่าฟ้อนแบบร่องน่านค่ะ
แล้วก็เป็นท่าฟ้อนแบบ เป็นฟ้อนแบบแงนนะคะแอ่นเอว
ซึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะนางรำก็จะแอนเอวไปข้างหลังค่ะ
ที่ไทยลื้อนะคะก็ได้มีประเพณีสงกรานต์ค่ะ
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยจริงๆนะคะ
ชาวไทยลื้อบ้านหนองบัวนะคะตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านค่ะ
ได้ถือเลิกงามยามดีในวันที่
จัดประเพณีสงการนะคะที่วัดหนองบัว
ตามความเชื่อของล้านนานะคะว่าวันนี้เป็นวันพญาวันค่ะ
โดยปฏิบัติแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มาช้านานค่ะ
โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ตักบาดข้าวเหนียวนะคะ
ใส่บาทพระสงฆ์แทนการตักบาทพระค่ะ
แล้วก็ร่วมกันตานเจดีไซน์ถวายวัดค่ะ ปักตุงนะคะ แล้วก็ถวายตานข้าวปุ้นค่ะ
พร้อมทำพิธีสืบชะตาหลวงสวดมนต์นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา
แล้วก็ยังมีการส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยสำหรับการแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวไทยลื้อนะคะ
ในปัจจุบันก็จะมีให้เห็นเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้นนะคะ อย่างชาวไทยลื้อบ้านหนองบัว
ก็แต่งกายด้วยผ้าสิ้นกาดค่ะกับเสื้อปัดส่วนผู้ชายก็จะสวมเสื้อคอเฮงกับกางเกงพื้นบ้านนะคะ
ก็มาร่วมในพิธีนี้ค่ะ
ชาวไทยลื้อนะคะก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะที่ลงหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดน่านในหลายพื้นที่นะคะ
ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองที่งดงามจริงนะคะ
วันทินีศรีเคนรายงานจากข่วงเมืองน่าน ขอบคุณครับคุณวันทินีครับ
นั่นคือบรรยากาศความงดงามในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับคุณผู้ชม